พาคุณผู้ชมย้อนไปคดีนี้สามปีอันยาวนานนะคุณ

สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จนมาถึงวันนี้นะครับ
เมื่อวานถือว่าเป็นวันสอบพยานปากสุดท้ายแล้วคุณ

จะปิดคดีนี้ได้อย่างไรบ้างนะฮะ
โดยสารจังหวัดมุกดาหารนัดสืบพยานคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
เป็นวันสุดท้ายเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะฮะ
หลายคนคงจำกันได้นะถือว่าเป็นคดีที่ยาวนานมากนะครับ
เด็กหญิงสามขวบหายออกจากบ้านพักที่บ้านกกอกมุกดาหาร
ก่อนพบเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟห่างจากบ้านไป ห้า กิโลเมตร
พฤษภาคมปีหกสามนะครับ
แล้วก็แน่นอนคดีนี้อายการมุกดาหารได้มีการสั่งฟ้องนะครับ
แล้วก็เริ่มมีการสืบพยานฝ่ายโจทย์มาตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายน ปี หกห้า
รวมแล้วสืบพยานฝ่ายโจทย์ไป สี่สิบเจ็ด ปาก
สืบพยานฝ่ายจำเลยไปทั้งหมดแล้ว สิบหก ปาก
และอย่างที่บอกไปสืบพยานในวันสุดท้ายอีกสี่ปากเมื่อวานนี้นะครับ
คดีนี้อายการมุกดาหารสั่งฟ้องลุงพลเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนปี หกสี่ นะฮะ
ถ้าจำกันได้นะครับนายชัยพลวิพาซึ่งเป็นลุงเขยของน้องชมพู่
สั่งฟ้องไปสามข้อหาก็คือเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล
ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินสามปีเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายนะครับ
แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งก็คือกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
ในบริเวณพบศพก่อนชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาป้าแตนด้วยนะนางสมพรหลาโพนะฮะ
หนึ่งข้อหาคือกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
บริเวณที่พบศพก่อนชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
คุณผู้ชมฮะย้อนรอยย้อนคดีดังโอ้โหตอนที่เป็นคดีใหม่ๆนะครับ

ไปประจำพื้นที่เลยหลังจากนั้นผ่านมาเป็นปีนะคะ

มีอยู่แล้วยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยคือ

ไปไลฟ์อยู่หน้าบ้านของลุงพลนะนะ
ใช่นะครับย้อนกลับไปนี่ภาพเก่า
ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้ง สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสาม
ซึ่งน้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านนะฮะ
แล้วก็ไปพบบนภูเหล็กไฟนะครับ

มีการสอบสวนผู้ต้องสงสัยหลายคน
จนสุดท้ายนะฮะมิถุนายนหกสี่สารจังหวัดมุกดาหาร

มีหลักฐานคือเป็นเส้นผมที่พิสูจน์ได้ว่า
ลุงพลพาน้องชมพู่ขึ้นภูไป

วันที่สองมิถุนายนปีหกสี่นะครับ
ตำรวจนำกำลังเข้าจับกลุ่มลุงพลที่บ้าน

ช่วงบ่ายวันเดียวกันนะฮะลุงพลและป้าแตนเนี่ย
เข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จากนั้นนะฮะตำรวจก็นำทั้งคู่มาสอบสวน
ที่สพกกตูมเจ้าของพื้นที่
ลุงพลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ต่อมาสารได้อนุญาตให้ประกันตัว
มีการนัดสืบพยานทั้งสองฝ่ายมาตลอดเกือบสองปี
การสืบพยานวันสุดท้ายเมื่อวาน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
เสร็จสิ้นในเวลาห้าโมงเย็นนะครับ
โดยทนายฝ่ายโจทย์ก็คือนายพิสิท
ไตรเจริญเมธากุลเปิดเผยว่าคดีนี้
ได้นัดสืบพยานครบทุกปากแล้ว
สารนัดฟังคำพิพากษาในวันที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ

ตุลาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาอ่า

มหากราบของคดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับ